เห็นไหมว่าเข้าวัดแล้วมันมีความหวังขนาดไหน
เพราะว่าล่าสุดเขาบอกว่ามีคนไปขอโชคขอลาบจากอ่างน้ำมนต์นะ
แล้วก็ถูกรางวัลติดกันมา ห้า งวด

นี่คือบรรยากาศที่เก่าที่เดิมที่เพิ่มเติมก็คือประชาชนนะคะ
วัดสว่างอารมณ์ค่ะตำบลขุนแก้วอำเภอนครชัยศรี
บรรยากาศตลอดทั้งวันเนี่ย
ประชาชนเขาเดินทางมากราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ในวัดกันไม่ขาดสายเลย

ก็มาไหว้พระขอพรขอโชคขอลาบกับตาทองงิ้วรายกันไป
และที่ห้ามพลาดก็คืออ่างน้ำมนต์ศักดิ์สิทธิ์
ที่ว่ากันว่าให้โชคมาแล้วนับไม่ถ้วน
ล่าสุดมีคนได้ก้อนใหญ่มาก

นี่พูดจริงดิ ไม่จริงแล้วก็ไปวางไว้ที่เดิม

ก็คือมาขอโชคขอลาบจากอ่างน้ำมนต์
ได้ถูกติดกันมาห้างวดเขาว่าอย่างนี้จริงนะดิฉันไม่ได้โบ๊ะ
อยากรู้ไหมเป็นใคร ไปชม อยากรู้
มากราบขอพร ตาทองนิ้วลายอะค่ะ
มามาขอพรแกค่ะ แล้วก็มาดูตรงขันน้ำมนต์นะคะ
แล้วหนูก็มาถ่ายรูปกับน้ำมนต์ก็กลับไปซื้อหวยอะค่ะ
หนูก็ถูกมาห้างวดติดแล้วค่ะ
วันนี้ก็กลับมาขอพรแกอีกก็มากราบไหว้แกมาขอแกอีกค่ะ
ฟังเสียงยืนยันขนาดนี้แล้วดิฉันไม่ต้องพูดอะไรเยอะ
ถูกห้างวดอย่างนี้แล้วยังจะมาขออีก
ดิฉันอาจจะไม่ไปที่ตาทองนิ้วรายแล้วนะไม่ไปที่ขันน้ำมนต์แล้วนะจะไปหาน้องเขานี่แหละ ใช่ ไปขอเลขเขาเนี่ยว่าเขาเห็นอะไร ไปขอ ขอพร
ติดขนาดนี้ไม่ต้องขอพรกันแล้วล่ะค่ะขอน้องเขาเลยง่ายๆล้อเล่นนะคุณผู้ชมต้องบอกว่าน้องเขาเป็นคนดวงดีใช้คำนี้ก็แล้วกันถูกกันแบบทั้งบ้านเลยอะค่ะครั้งนี้เขา
ขอโชคขอลาบกันอีกแล้วก็อะชาวบ้านเขา
ลงทุนมีความเสี่ยงเพราะฉะนั้นแล้วเราเสี่ยงแบบถูกกฎหมายค่ะคุณ

ไปอย่างที่บอกไม่ได้ชักจูงชี้นำให้งมงายหรือว่าซื้อหวยอะไรอย่างที่ใครเขาว่ากันเพราะว่าอยากให้คุณผู้ชมเนี่ยได้ดูว่าเฮ้ยชาวบ้านเขามีความเชื่อความศรัทธากันแบบนี้แล้วถ้าใครอยากจะเสี่ยงดวงก็ซื้อลอตเตอรี่สลากกินแบ่งรัฐบาลแบบถูกกฎหมายอันนี้ไม่ได้ห้าม เนาะ อืม เนาะใค่ะครับ ไม่ว่ากัน แต่อยู่แต่ความพอดีนะ ค่ะ ช่ความงมงายนั้นดิฉันรับไว้เองค่ะ เสียสละจริงๆอะคุณผู้ชม